เขาบอกว่าจะมีมวลอากาศเย็นจากจีนแผลลงมาปกคลุมที่ประเทศไทย
อุณหภูมิจะลดลงแต่ไม่รู้มันทำให้ฟ้าปิดแล้ว

แต่เขาว่ากันว่ากรุงเทพนั้นจะดีกว่าสามวันก่อนนะครับ
จากการตรวจสอบเรด้าตรวจสอบอากาศ
เพราะว่าตอนนี้มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกใหม่
แผ่มาปกคลุมถึงภาคตะวันออกเชียงเหนือของไทยแล้ว
ลักษณะแบบนี้จะทำให้ภาคอีสานภาคเหนือมีอากาศหนาวเย็นลงแล้วก็มีลมแรง
อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส
ก่อนจะแผ่มาปกคลุมทางภาคกลางและภาคตะวันออกในวันพรุ่งนี้

ทำให้ช่วงเช้าจะมีอากาศเย็นนะครับ
แล้วก็ภาคใต้นั้นเริ่มมีกำลังแรงขึ้น
ก็ทำให้ภาคใต้ระยะนี้มีฝนตกเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ
ทีนี้คุณผู้ชมเราอยากพาคุณผู้ชมไปเช็คอากาศ
ภาพรวมอากาศเช้านี้ในแต่ละภูมิภาค
มาดูกันหน่อยนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง

อากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า
อุณหภูมิเนี่ยสิบห้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส

อุณหภูมิต่ำสุดก็คือ เจ็ดถึงสิบสาม องศาเซลเซียส

อากาศเย็นกับมีลมแรง
อุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศา
อุณหภูมิ สิบห้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส
แล้วก็ที่ยอดภูก็มีอากาศหนาว
อุณหภูมิต่ำสุดเนี่ยนะคะ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ องศา
ส่วนภาคกลางค่ะมีหมอกในตอนเช้า
อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสนะคะ
และสำหรับภาคตะวันออกก็มีเมฆเป็นส่วนมาก

อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรค่ะ

ภาคใต้แบ่งไปดูฝั่งอ่าวไทยก่อนนะคะ
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยเนี่ยมีเมฆเป็นส่วนมาก
กับมีฝนฟ้าขนองร้อยละสามสิบของพื้นที่
ส่วนมากก็จะเป็นบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช
สงขลาปัตตานียะลาแล้วก็นราธิวาสค่ะ
อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส
ส่วนทะเลก็มีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ
ส่วนข้ามฝั่งมาดูฝั่งอันดามันกันบ้าง

กับมีฝนฟ้าขนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่
ส่วนมากบริเวณจังหวัดตรังแล้วก็สตูน
อุณหภูมิ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตร
และกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ
ก็มีเมฆบางส่วนกับมีหมอกในตอนเช้า
ซึ่งก็อาจจะมีฝนเล็กน้อยอุณหภูมิต่ำสุด
เนี่ย ยี่สิบสี่ถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสนะคะ
ส่วนคุณภาพอากาศเช้าวันนี้เราตรวจสอบไปที่เว็บไซต์
พบว่าคุณภาพอากาศของกรุงเทพมหานครเมืองหลวงของไทย
นั้นอยู่ที่อันดับยี่สิบสองของโลก
คือเป็นอันดับที่มีคุณภาพอากาศแย่ที่สุด
อันดับหนึ่งยังคงเป็นอาฟกานิสถานอยู่นะครับ
ว่าวันนี้กรุงเทพของเราจะมีฝนบ้างเล็กน้อย
ประมาณร้อยละสิบของพื้นที่และคุณภาพของอากาศนั้น
อยู่ที่ระดับปานกลางและจะดีขึ้นกว่าสามวันก่อน
แต่ถึงกระนั้นแล้วเราก็ต้องป้องกันใส่แมสไว้ก่อนนะครับ
ที่บอกว่าต้องป้องกันเพราะว่าพอดูพาดหัวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์วันนี้
ก็บอกว่าเตือนระวัง สิบแปด มกราคมก็คือพรุ่งนี้
จะมีฝุ่นวิกฤตสภาพอากาศปิด
คุณผู้ชมยังไงช่วงนี้ก็ต้องตรวจสอบกัน